หลังจากที่สนชมีมติในการผ่านพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ออกมาแล้ว
เขาก็เคลื่อนไหวกันอย่างเต็มที่
หน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้มีพาดหัวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ
ซิลห้าโจแฮคเกอร์สอบรีดจ่อจับร่วมอีกร้อย
ตู่ประกาศกำจัดขยะโซเชียล
หลายประเด็นนะฮะคสชคุมห้าผู้ต้องสงสัยโจมตีเจาะเว็บไซต์หน่วยงานราชการมาให้ข้อมูลที่มทบสิบเอ็ด
ชวนแนวร่วมระดมพลในยุทธการปาหินนะครับวันที่สี่
บอกว่าไปเยี่ยมบ้านลุงตู่กันไหมนะครับ
เพื่อจะมุ่งเป้าเข้าโจมตีระบบออนไลน์สื่อสารกองทัพภาคที่สอง
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวกับความมั่นคงตำรวจกองทัพเรือ
ก็สามารถเจาะข้อมูลการใช้งบประมาณบางหน่วยงานในกองทัพบก
ได้ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาของเมื่อวานนี้
ซึ่งเปรียบเสมือนการที่เขาพูดไว้เขาเชิญชวนให้ไปเยี่ยมบ้านลุงตู่
บ้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี ของกรมสื่อสาร และก็เรื่องของการเงินทหาร
เป็นการเปรียบเทียบบ้านลุงตู่ก็คือนี่แหละของกองทัพนะครับ
ก็เจาะเข้าไปได้เป็นผลสำเร็จ
ภาพแรกที่ถูกเปิดเผยออกมานี้เป็นภาพการเข้าระบบของโปรแกรมการติดตามการบริหารงบประมาณกองทัพภาคที่สอง
ส่วนภาพต่อมาเป็นภาพการเข้าถึงงบประมาณหน่วยงานต่างของกองทัพ
ภาพสุดท้ายที่ถูกเผยแพร่ออกมาเป็นรายละเอียดการใช้งบประมาณโครงการต่างๆนะครับ
นอกจากนี้เพจดังกล่าวยังยืนยันนะครับว่าจะปฏิบัติการต่อไปในวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์นี้
แต่ไม่ยอมเปิดเผยรายละเอียดว่าจะดำเนินการอย่างไร
เขาออกแถลงการออกมานะครับเรื่องหลักการและจุดยืนทางการเมือง
ระบุขอปฏิเสธที่จะลงไปสนับสนุนหรือขัดแย้งทางการเมืองในเรื่องของสีเสื้อ
สอง มีจุดยืนดำเนินกิจกรรมบนโลกออนไลน์เท่านั้น
สาม เพื่อแสดงเสรีภาพและความยุติธรรมให้เกิดเสรีภาพในการสื่อสารอย่างแท้จริง
สี่ ขอต่อต้านการคอรัปชันในทุกรูปแบบ
ห้า การกระทำใดๆที่เป็นความผิดของผู้กุมอำนาจรัฐ
ไม่ว่าสมัยใดย่อมไม่สามารถได้รับการให้อภัยโดยเด็ดขาด
การปฏิบัติการทุกกรณีต้องพยายามจำกัดความเสียหายให้น้อยที่สุด
หลีกเลี่ยงการให้พิจารณาเป็นลำดับแรก
แล้วก็เจ็ดนี่สำคัญนะเขาก็ยืนยันบอกพวกเราเป็นผู้ไร้ตัวตน
เปิดเผยตัวตนเด็ดขาดไม่มีใครทราบว่าพวกเราคือใคร
เหมือนอากาศมองไม่เห็นแต่พวกเรากำลังเคลื่อนไหว
เขาก็บอกว่าอีกสองวันคือเขาโพสต์เมื่อวานตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง
บอกว่าอีกสองวันเป็นวันคริสต์มัสตรงกับวันเสาร์แล้วก็ต่อไปก็คือวันอาทิตย์
ดังนั้นช่วงเวลานี้คืออยากให้ทางรัฐบาลนำไปพิจารณา
แล้วก็ตัดสินใจดูให้ดีเพราะว่าจะรอดูท่าที
แล้วก็รอคำตอบจากรัฐบาลในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
แล้วก็เมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีข่าวว่าคสช.สามารถที่จะนำตัว ห้า บุคคลที่สงสัย
ว่าจะโจมตีเว็บไซต์ของหน่วยงานรัฐมาให้ข้อมูล
ผลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกเปิดเผยก่อนหน้านะนะ
ก่อนหน้าที่เราจะทราบข่าวว่าคอสชสามารถคุมตัวได้นะครับ
บอกว่าทราบบุคคลที่โจมตีเว็บไซต์แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเยาวชน
เนื่องจากได้ความสะใจแต่อาจเสียอนาคตได้
ซึ่งจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจง
โดยยอมรับว่าเว็บไซต์ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คอสชเองก็โดนโจมตีแต่ไม่ได้เกิดความเสียหาย

ส่วนเว็บไซต์กรมการเงินกองทัพบกที่ถูกโจมตี
ไม่สามารถนำข้อมูลออกไปได้นะครับ
ถูกเข้าไปจริงแต่นำข้อมูลออกไปไม่ได้
เพราะมีการป้องกันเต็มที่และไม่มีผลกระทบ
ต่อกรมการเงินแต่อย่างใด
ก็แค่ไปเยี่ยมไงแค่ไปเยี่ยมนะฮะ

สำหรับมาตรการดูแลเว็บไซต์ของกองทัพเองนะครับ
ทางพบทบก็บอกว่าได้พยายามทำความเข้าใจ
แต่หากไม่หยุดโจมตีต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนกระแสข่าวคอสชจับกลุ่มกลุ่มพลเมืองต่อต้าน

ขอให้เจ้าหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงชี้แจง

พบทบให้สัมภาษณ์ตอนเช้านะครับ
แต่ว่าช่วงเย็นคอสชเขาบอกว่าสามารถที่จะ

มาให้ข้อมูลได้นะครับ
ส่วนทางด้านของนายยกรัฐมนตรีเองนะครับ
เมื่อวานนี้แม้จะลงพื้นที่จังหวัดน่านก็ตามนะครับ
แต่ก็มีการพูดถึงเรื่องของ

เรื่องของการใช้โลกโซเชียล

หลงเชื่อข้อมูลที่บิดเบือนตามสื่อโซเชียล
เพราะรัฐบาลไม่อยากรู้เรื่องส่วนตัวของใคร
แต่จะเข้าไปตรวจสอบบุคคลที่ทำผิดกฎหมายเท่านั้นนะครับ
เมื่อวานนี้นายยกรัฐมนตรีก็พูดแบบนี้นะครับ

จิ้มถูกก็ดีจิ้มผิดคนอื่นก็เสียหาย

เหรอนายมตรีถามนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายไปทำกันให้ได้
หรือจะอยู่แบบเก่าก็ดูเว็บโป๊ไป
ก็ดูขายยาเถื่อนไปที่อันตรายบิดเบือนไป
กระบบเศรษฐกิจไปเอาไหมล่ะ
นายกพูดเมื่อวานที่ไปที่จังหวัดน่านนะครับ

ต้องหามาตรการการคัดขยะออก
คุณแต่ว่ารัฐบาลก็บอกด้วยนะคะ
คือนายกบอกว่ารัฐบาลไม่ต้องการไปแอบฟังใครคุยกัน
ไปฟังทำไมไม่มีใครอยากรู้คุยก็คุยไป

นายกย้ำว่าไม่ใช่ว่าจะไปจับทุกคน
ก็คงย้ำไปถึงเรื่องของพรบคอมด้วย
บอกว่าไม่ได้ละเมิดสิทธิของประชาชนนะ